ส่วนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่ระยองมีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นคลิปให้ดู
ครับมีหนุ่มกู้ภัยอะค่ะเขาได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นจะไปรับคนเจ็บ
เปิดไฟเปิดไซเรนมาแล้วก็ฝ่าไฟแดงไง
ไปชนกับรถที่เขาไฟเขียวอะเขาก็มาตามทางเขาอะค่ะ
วันนี้มันแยกใหญ่อะ แล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาจอดหมดแล้ว ใช่
คือรถจอดหมดแล้ว แล้วชนไปเนี่ยนะคะสิบสามคันรวด โอ้โห
มีคนเจ็บหกคนนะคะครับเนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้นะคะ
จะเห็นเลยว่าคือรถกู้ภัยฝ่าไฟแดงมาแล้วก็ขับมาเร็วอะนะคะ
แล้วก็มีรถเก๋งวิ่งมาทางที่ฝั่งเขามันไฟเขียวอยู่ก็เลยชนกัน
รถกู้ภัยถลายไปชนกับรถที่ติดไฟแดงอยู่อะค่ะสิบสามคัน
ไปหกคนเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานสี่แยกไฟแดงบ้านแรง
อำเภอเมืองจังหวัดระยองอย่างที่คุณภาคภูมิบอก
เป็นแยกใหญ่อะรถเยอะ แยกใหญ่เนี่ยกว่าจะหลุดพ้นแยกอะ
อืม ใช่ค่ะ ตำรวจสภ.ระยะทางมันโอ้โหนานฮะ ครับ เมืองระยอง
ก็ไปตรวจสอบนะคะรถกระบะของอาสาสมัครหน่วยกู้ภัย
มูลนิธิสว่างพรกุศลจังหวัดระยอง มีรถจักรยานยนต์ล้มระเนระนาด
สิบเอ็ดคัน รถเก๋งเสียหายไปคันหนึ่งรวมสิบสามคันนะคะ
มีคนเจ็บหกคนอย่างที่บอกก็ส่งโรงพยาบาลระยอง
ส่วนใหญ่ก็จะปวดขาปวดหลังแน่นหน้าอกมีแผลถลอกอะค่ะ
เคราะห์ดีไม่เจ็บหนักกันนะคะครับนายนิพนธ์มณีท่าโพอายุสี่สิบหกคนนี้
ขับกระบะจอดติดไฟแดงอยู่ก็เล่าให้ฟังว่าก็จอดติดไฟแดงอยู่เนี่ยค่ะ
มีรถจักรยานยนต์รออยู่หลายคันเลยแล้วก็จอดติดไฟแดงอยู่ด้วยกันเนี่ย
กู้ภัยวิ่งมาเร็วมาชนกับรถเก๋งแล้วถลายมาชน

เขาออกมาก่อนแล้วเขาเบรกไม่ทันแต่ที่เหลือเขาให้ทางแล้ว
แต่รถมูลนิธิถ้าแตะเบรกรอสักนิดนึง คือจบ
แต่นี่คือกูใส่เลยอะพี่ใส่มาก็วิ่งก็ชนผู้หญิงก็ปึ้ง
แล้วก็กระเด็นเข้ามากวาดนี่หมดเลย
ด้านคนขับรถกู้ภัยที่ฝ่าไฟแดงไปเนี่ยนะคะ
อายุแค่ยี่สิบเอ็ดนายนัชพลรักษากิจ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุได้รับแจ้งว่ามีรถชนกัน
แล้วก็มีคนเจ็บที่เขตตำบลนาตาขวัญอำเภอเมืองระยอง
พอได้รับแจ้งก็เลยรีบขับรถออกมา
เปิดสัญญาณไฟเปิดไซเรนแต่ฝ่าไฟแดง

ตำรวจก็ได้ตรวจในที่เกิดเหตุสอบปากคำพยาน
แล้วก็ต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
คือเข้าใจว่าการทำหน้าที่ของกู้ชีพกู้ภัยเนี่ยทุกวินาทีมันมีค่า
ใช่ค่ะแต่ก็ต้องระวังตัวเองและระวังคนอื่นเพื่อนร่วมทางด้วยนะคะ